แต่ยังมีการแข่งขันอีกหลากหลายอย่างที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดู
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้แค่แข่งขำขันใช่ไหม
แต่ครั้งนี้สนุกสนานกว่าเยอะ
เพราะว่านอกจากขำแล้วเนี่ยจะต้องแข่งกินวิบากด้วย
ไปดูกันว่าแต่ละคนนั้นเขากินได้เยอะขนาดไหนแล้วกินกันวิบากขนาดไหนค่ะ
น่ารักไหมล่ะนี่เป็นการแข่งขันที่จะให้ดู
วิ่งกระสอบกันมาก่อนดุ๊กกันมานะคะ
มีการแข่งขันเยอะแยะหลากหลายอย่างเลย
อันนี้คือการแข่งขันกินวิบากคุณเห็นไหม

ดูดดูดน้ำดูดดูดกินกินขนมดูดดูดดูดน้ำ
นี่น้องสายกินทั้งหญิงและชายทั้งหลาย
เขาแข่งขันกันอ้าวดื่มให้หมดดื่มให้หมดดื่มให้หมดก่อนนะคะ
นี่คือการแข่งขันทุ่งหนองเกมค่ะ
ทางโรงเรียนบ้านทุ่งหนองนะคะ
พร้อมกับชมรมสิทธิ์เก่าโรงเรียนบ้านทุ่งหนอง
อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพยาวเขาร่วมกันจัดขึ้น
เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเยาวชน
รวมถึงผู้ปกครองและก็ชาวบ้านมาร่วมกันทำกิจกรรม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จ้า
การแข่งขันนี้จะบอกว่าเป็นการแข่งขันที่
แม่สร้างเสียงหัวเราะได้อย่างดีเลย
ทั้งกองเชียร์เองทั้งคนแข่งเองนะคะ

คุณดูกองเชียร์เนี่ยสีแดงโอ้โห

คุณผู้ชมดูที่หนูน้อยสีแดงนะ

ก้มหน้าไปแล้วต้องไปคาบอาหารกิน

หลังจากนั้นต้องลุกแล้ววิ่งต่อไปฐานต่อไปคุณ

การแข่งขันเนี่ยต้องบอกว่า
คือการแข่งขันแต่ละอย่างเนี่ย

คือผมชอบนะเพื่อนมันลุมล้อมเต็มไปหมด เป็นกำลังใจ เพื่อนเป็นกำลังใจกินกิน แล้วเพื่อนช่วยอะไรไม่ได้
ส่วนนี้โอ้โหดูน่าสงสารอะ

เขาก็ต้องเอาไซส์ใหญ่มาคุณเห็นไหม
ว่าแต่ละคนเนี่ยที่เขาแข่งเนี่ยเขามีความสามารถขนาดไหนนะคะ
คุณผู้ชมไม่ได้มีการแข่งขันแค่การแข่งขันกินวิบากอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าภายในงานเขายังมีการแข่งขันกีฬาอื่นอีกเยอะเลย
หัวเราะกันจนตัวสั่นเนี่ยหนีบกันไปเนี่ยขากันไกลค้างแล้วคุณค่ะ

อันนี้คือการแข่งขันวิ่งจรวด

ใช่แล้วจะต้องเอาจรวดไปให้ถึงจุดมุ่งหมายไง
แล้วก็มีวิ่งกระสอบทั่วไปแบบนี้ที่ไม่ได้กินวิบากนะคะ
ก็มีไปจนถึงการแข่งขัน๕สหายกู้ระเบิด

กันเชียร์อย่างสนุกสนานเลยนะคะทั้งหมดนี้ก็เป็นการจัดขึ้น
เพื่อความรักความสามัคคีนั่นเองนะคะ
แข่งขันก็ทำให้เรารู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัย
แล้วก็รู้จักกันมากยิ่งขึ้นด้วย

ไม่ว่าจะอยู่บ้านไหนอยู่ชุมชนใด
ได้มาเจอกันแบบนี้ก็ทำความรู้จักสมัครสมาธิสามัคคี
มีงานคราวหน้าก็ได้รู้จักกันแล้วก็ได้ช่วยงานกันต่อไป
ถือเป็นจุดประสงค์ที่เยี่ยมยอดไปเลยนะคะเนี่ย